ยังอยู่ที่เรื่องของยาเสพติดลงไปที่สงขรานะฮะ
ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งได้เรื่องของยาเสพติด
ระหว่างการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ยกมือมาท่องนโม

ถามว่าท่องทำไมเขาบอกว่าต้องการจะถอนคำสาบาน
เพราะว่าเขาเคยถูกจับก่อนหน้านี้แล้ว
เขาเคยสาบานแล้วก็ดื่มน้ำสาบานเอาไว้กับหลวงปู่
หลวงพ่อท่านหนึ่งบอกว่าเขาจะมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

โอ้โหแบบไล่มนต์เพื่อถอนคำสาบานของตนเองนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจไปส่วนที่กำลังเข้าไปตรวจค้น
เลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับหนึ่งตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขรา
แล้วก็ไปจับกลุ่มนายอุทัยเพชรรัฐอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักค้ายาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอรัฐภูมิ
จับได้คาบ้านพักที่ปลูกเอาไว้กลางหมู่บ้านนะ
มองจากด้านนอกเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นบ้านเลยเพราะว่าต้นไม้มันคลุมหมดเลย
มีป้ายติดเอาไว้ว่าบ้านสีขาวหรือบ้านปลอดยาเสพติด ติดเอาไว้ด้วยนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่มาเห็นป้ายข้างหน้าจริงจะมองเผินเจ้าหน้าที่จะไม่สนใจก็ได้

แต่พอเข้าไปตรวจค้นบ้านโอ้โหนี่แหละครับ
ไปเจอยาบ้าแปดสิบเก้าเม็ดไอซ์สองถุงหนักสักประมาณสี่กรัม

นายอุทัยจากการไปตรวจสอบประวัติ

แล้วก็ได้รับโอกาสให้กลับตัวเป็นคนดี
กลับใจให้มันแบบเลิกกับยาเสพติด
เพราะว่าต้องดูแลแม่ที่แก่ชะลามาก
ครั้งนั้นคุณเชื่อไหมเขายกมือสาบานกับหลวงปู่ทวด
แล้วก็มีการดื่มน้ำสาบานด้วยว่า
เดี๋ยวผมเนี่ยนะนายอุทัยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

แต่สุดท้ายกลับหวนกลับมา

พอถูกจับครั้งนี้ยกมือท่องนโมสามจบ
แล้วก็ขอถอนคำสาบานของตนเอง

แล้วก็ยอมให้ตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดี
ไปฟังจังหวะที่เขาท่องสวดมนต์หน่อย
ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะ วะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ชื่อนายอุทัยเพชรรัตน์ อ่า ไป กรองเลยอืม ภะคะวะ โต นาย อ่า

ที่ข้าพเจ้าสาบานครั้งก่อน

ว่าจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดแล้ว
วันนี้ข้าพเจ้าได้ผิดคำสาบานของเขา ช่วยมานะ

ข้าพเจ้าขอรับโทษของตัวเอง

แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าโดนจับดำเนินคดี
แล้วพอพ้นโทษออกมาคือพอถอนคำสาบานแล้ว

ก็คงจะกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
หรือว่าอาจจะกลับตัวเป็นคนดีไง